เรื่องโจรใจกล้านะคะถีบรถจักรยานค่ะไปขโมยถังแก๊ส
กล้าจริงนะคุณคิดว่าการที่เอาถังแก๊สขึ้นรถจักรยานเนี่ย

แต่ว่าสรุปสุดท้ายเขาก่อเหตุไม่สำเร็จ

เขาก็ตกใจปั่นจักรยานหนีเนี่ยนะคะแต่ว่าหน้าร้านค่ะมีกล้องวงจรปิดไงคะจับภาพพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนแบบนี้นะคะภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายคนนี้นะคะสวมเสื้อยืดโปโลกางเกงขาสั้น
เดินวนไปวนมาก่อนนะแล้วก็รถจักรยานเอารถจักรยานตัวเองออกมาขวางถนนไว้
แล้วก็เดินอ้อมเข้าไปข้างในหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวสักครู่นะ
จะยกถังแก๊สออกมาที่ด้านข้างแล้วก็ทำทีมาคร่อมรถจักรยานของตัวเอง
ซ้ายมองขวาดูรัดเราค่ะสบโอกาสยกถังแก๊สมาไว้ที่ด้านหน้า
หวังจะขโมยแต่ช่วงนั้นเจ้าของร้านออกมาเห็นพอดีนะคะ
ผู้ชายคนนี้ตกใจเจ้าของร้านตกใจร้องเสียงดัง
นี่แหละค่ะผู้ชายคนนี้สรุปสุดท้ายปั่นจักรยาน
หลบหนีไปทั้งแก๊สก็ไม่ได้และก่อเหตุกลางวันแสกแบบนี้เลยนะคะ
เจ้าของที่ที่เป็นเจ้าของถังแก๊สนี่นะเล่าว่าเธอเห็นคนร้ายถีบรถจักรยานมาจอดที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาจอดที่หน้าร้านของเธอเธอสังเกตเห็นพักนึงแล้วว่าเห็นว่าทำแบบนี้นานละจากนั้นก็สังเกตมาตลอด
เห็นว่าคนร้ายยกถังแก๊สมาขึ้นรถจักรยานเธอก็เลยบอกแม่บ้าน

คนร้ายได้ยินแบบนั้นวางถังแก๊สลงนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นก็ช่วยกันตะโกนไล่อีกทีหนึ่งด้วย

ตัวเธอเองก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อน
และจุดนี้เปิดร้านอาหารตามสั่ง
แก๊สที่เอามาวางไว้ตรงนี้ก็คือวางไว้ประจำ

ที่คนร้ายยกไปมันไม่มีแก๊ส

ก็เลยอยากจะเตือนภัยคนที่อยู่แถวนี้

ระมัดระวังดูแลทรัพย์สินให้ดีด้วยนะ
ส่วนตัวเธอเธอบอกว่าโชคดีเห็นทัน
ไม่งั้นหายไปแล้วเนี่ยนะคะ